แรกเป็นเรื่องของการแอบอ้าง

การเอารูปของคุณชมพู่ไปใช้
แต่ว่าอย่างที่น้องเชอรี่บอกไปค่ะ

ไม่ใช่คุณเชอรี่คุณชมพู่นะคะก็โพสต์ค่ะจริงแล้วเป็น
ผู้จัดการคุณหวานเจี๊ยบนะคะก็นำภาพนะคะก็มีอะไรนะมาแอบอ้าง

หลังคลอดเนี่ยคุณชมพู่ใช้อุปกรณ์ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเขา
ลดไปถึงยี่สิบกิโลแต่เอาจริงถามแม่ชมซิว่าแม่ชมได้ไปใช้อุปกรณ์
อุปกรณ์กินผลิตภัณฑ์อะไรของเขาหรือเปล่านะฮะบอกเลยว่าอย่าไปหลงเชื่อ
อย่าไปซื้อตามนะคะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือผู้แอบอ้างค่ะ
แล้วก็ได้รับการยืนยันมาจากผู้จัดการส่วนตัวชื่ออะไรนะคะ
คุณหวานเจี๊ยบใช่ไหมยืนยันว่าของปลอมหยุดหยุดเลยอย่าไปเชื่อนะคะ
นี่คือการหลอกลวงแล้วก็คุณชมพู่มาคอมเมนต์ด้วยตัวเองด้วย
คนบอกว่า ยี่สิบ กิโลที่มันหายไปเนี่ยท้องแฝดแม่เนี่ยมันจะมาได้ไง ยี่สิบ
ฉันน้ำหนักขึ้นมาแค่สิบกิโล นะคะ
ซึ่งทางด้านคุณหวานเจี๊ยบก็ลงข้อความนะคะว่าสินค้าประเภทนี้
ก็คือมาชี้แจงว่าเป็นการแอบอ้างนะคะ
แล้วก็คุณชมพู่ไม่ได้ใช้จริงแล้วก็วอนให้หยุดนะคะ
ซึ่งคุณชมพู่ก็มาเม้นขำหลายคนบอกว่ารถบ้าอะไร

จะให้ไปลงยี่สิบมันจะเหลืออะไรล่ะ นะคะ
ซึ่งก็อย่างที่ทราบนี่แหละคุณชมพู่ออกกำลังกายหนักมากคุณผู้ชม
แต่ก่อนท้องหลังท้องมาตอนนี้คุณผู้ชมดูสิ
เพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าเธอดูแลตัวเองด้วยตัวเอง
ล้วนไม่ได้มีแบบอะไรเทคนิคพิเศษนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะแม่ชมของเราก็จะออกงานอีเวนต์
แต่ว่าวันอังคารไฮไลท์เลยออกกับพร้อมกับลูกสองคน

แต่ว่าช่วงนี้ก็แม่ชมจะออกงานเยอะนิดนึงค่ะ